ทีนี้มาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะเป็นเรื่องของยาเสพติดอีกแล้วค่ะ
คุณผู้ชมลูกชายคนหนึ่งนะคะเข้าออกคุกเป็นว่าเล่นใช่ล่ะ
แล้วไปขอเงินแม่หนึ่งร้อยบาทร้อยบาทแรกแม่ให้เดินไปไม่กี่ก้าว
กลับมาขอเพิ่มอีกยี่สิบ ยี่สิบหลังแม่ไม่ให้
มันไปคว้าไม้ค่ะมาตีหัวแม่ตีหัวหลานจนได้รับบาดเจ็บแบบนี้นะคะ
สุดท้ายแล้วก็มีคนเอาเรื่องราวเนี่ยมาโพสต์เฟซบุ๊กนะคะ
ตำรวจสภสิงหานครจังหวัดสงขลาถึงขั้นต้องลงพื้นที่ไปจับกลุ่มตัวในจอยนามสมมุติอายุ สามสิบหก ปีนะคะ
มาสอบปากคำที่โรงพักหลังจากที่เกิดอาการหลอนหลอนยาเสพติดค่ะ
ใช้ของแข็งไปตีศีรษะแม่แท้อายุหกสิบปีแล้วก็หลานสาววัยสิบห้าปีนะคะ
ซึ่งขณะที่ตำรวจสอบปากคำในจอยคนนี้ก็ขอขนมขอข้าวกิน
แล้วก็มีท่าทางเรียบเฉยเหมือนไม่สำนึกผิดอะไรเลยไม่สะทกสถานใดทั้งสิ้น
เพียงแต่ว่าที่ตีแม่เพราะทะเลาะกันนิดหน่อยก็เท่านั้นเองคุณตำรวจ
ทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ค่ะไปพบกับแม่ในจอยคนนี้
เพื่อสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นพบว่าที่บ้านหลังนี้คุณดูนะ
บ้านเนี่ยหน้าต่างกระจกแตกกระจายแบบนี้คุณเห็นไหมมีท่อนไม้หล่นอยู่ข้างบ้าน
ในบ้านยังพบมีรอยถูกเผาอีกด้วยอะค่ะคุณแม่ของนายจอยยังอยู่ในสภาพคือ
ศีรษะคุณแม่แตกเย็บสี่เข็มเห็นไหมนี่ร่องรอยการถูกเผาบ้านนะคะ
คุณแม่เล่าให้ฟังบอกว่าปกติอยู่บ้านด้วยกันสามคนคือตนเองลูกชายแล้วก็หลานสาววัย
แต่ครั้งนี้แม่ไม่ให้แล้ว ลูกชายไม่พอใจค่ะ ครับ
คว้าไม้มาตีหัวแม่หนึ่งทีแล้วก็ยังไปตีหลานสาวอีกหนึ่งทีด้วย
กับหลานสาวเนี่ยเลือดอาบเลยนะคะต้องเย็บทั้งหมดสี่เข็มด้วยกัน
แม่แล้วก็หลานสาวต้องหนีไปนอนบ้านเพื่อน บ้านญาติเพื่อความปลอดภัยค่ะ
คุณแม่บอกว่าลูกชายติดยาอย่างหนักแล้วก็เคยทุบตีแม่มาแล้วหลายครั้ง
เคยเข้าคุกออกคุกเป็นว่าเล่นเลยค่ะ
ครั้งนี้มาทำร้ายแม่อีกแล้วแม่ก็เลยบอกว่าไม่ให้อภัย
อยากให้ลูกชายเนี่ยนะ บอกคุณตำรวจคุณตำรวจค้างลืมไปเลย

จ้อยครับหลังจากถูกจับแล้วอะครับ ยายจะให้อภัยไหมครับหลังที่เขาติดคุกออกจากคุกมาครับ
ถ้าติดนานยายสบายใจเลย ครับเพราะถ้าติดคุกนานยายก็สบายใจ แต่ถ้าติดแป๊บๆออกมายายก็ไม่สบายใจ จ้า ออกมาเหมือนเดิมเลย ครับ

อยากให้ตำรวจเอ้ยตำรวจดำเนินเรื่องให้ถึงที่สุดไหม
ให้ถึงที่สุดเลยใช่ไหมครับ ไปครั้งนานนานนิด นานอยากให้ครั้งนานนานเลย ครั้งลืมไปเลย ครั้งลืมไปเลยใช่ไหมครับ ครั้งลืมไปเลยไม่ต้องคอยหรอก ครั้งลืมไปเลย ให้ขังลืมไปเลยอะ
ลืมทางกลับบ้านเลยนะคะ ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาเรื่องยาเสพติดส่วนเรื่องของการทำร้ายร่างกายแม่แล้วก็หลานสาว ก็แม่นะไปทำร้ายแม่ได้ยังไงนะ
เดี๋ยวต้องมีการสอบปากคำแล้วก็รอใบรับรองแพทย์มายืนยันนะคะ